ทีนี้เรื่องของการฟื้นฟูต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็มีจิตอาสามาร่วมโอ้โหสามสี่พันคน
ก็ทำความสะอาดจุดต่างบริเวณด้านหน้าถ้ำนะคะ
บริเวณภายนอกเพราะว่าเข้าไปในถ้ำไม่ได้
คือตอนนี้ถ้าถามว่าในถ้ำหลวงเป็นยังไง
คือน้ำมาแล้วไงคือหลังจากช่วยทีมหมูป่าออกมาแล้ว
ก็ไม่ได้สูบน้ำต่อไม่ได้เจาะน้ำบาดานไม่ได้เบี่ยงทางน้ำ
น้ำก็มาตามปกติตามธรรมชาติ
โถงหนึ่ง สอง สามเนี่ยเดินไม่ได้แล้ว
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอรอฟื้นฟูรอสำรวจความเสียหายก่อนค่ะ

รับหน้าที่ในการฟื้นฟูในระยะยาวในภาพรวมนะคะ
ก็ต้องดูว่าคือไปดูหาโพรงไปดูปล่องไปเจาะนู่นเจาะนี่ไปทำเบสไลน์
คือถามว่าเสียหายเยอะไหมก็เยอะในระดับหนึ่งนะ
ก็ต้องมีการปิดถ้ำหลวงอย่างน้อยจนถึงปีหน้าเลย
อ๋อเหรอ ใช่จนถึงปีหน้าแล้วก็สำรวจก่อนว่าเสียหายมากน้อยขนาดไหน
ต้องใช้งบประมาณในการฟื้นฟูขนาดไหนแล้วก็เดินหน้าในการฟื้นฟู
ให้กลับมาเป็นเหมือนกับธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
จงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีก็บอกว่าตอนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานยังไม่สามารถเข้าไปสำรวจในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้
เพราะว่าน้ำป่ากลับเข้ามาเหมือนเดิมแล้วเต็มถ้ำนะคะ
โถงหนึ่ง สอง สามเนี่ยเดินไม่ได้แล้วนะคะ
กรมอุทยานก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเสียหายมากน้อยขนาดไหน
เพราะว่าตลอด สิบเจ็ด วันนะคะตั้งแต่การค้นหาการกู้ภัยก็ทำหลายอย่างนะ
ขุดเจาะน้ำบาดานก็หลายจุด
เจาะขยายปล่องโพรงถ้ำเพื่อหาช่องโรยตัวก็ทำ
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ฉุกเฉินสำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็ต้องทำ
ทำฝ่ายเบี่ยงเบนเส้นทางน้ำก็ทำไม่ให้น้ำเติมลงไปในถ้ำค่ะ

ดังนั้นจุดต่างเหล่านี้ก็ได้รับความเสียหาย
เป็นลักษณะของระบบนิเวศมันเสียไปนะคะก็เป็นการทำลายธรรมชาติ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวกรมอุทยานจะทำแค่แบบเป็นร่างแผนปฏิบัติการก่อน

หลังจากนั้นก็ต้องสำรวจแบบจริงจังหลังจากเข้าไปได้
เพราะก็ทำเบสไลน์เอาไว้อะไรเอาไว้หลายอย่างเนอะภายในถ้ำ
อุปกรณ์ก็ยังค้างอยู่ในถ้ำค่อนข้างเยอะนะคะ
เวลานี้ไม่สามารถบอกได้เลยจากการลงรายละเอียด
ถึงแม้จะลงแค่บางจุดนะครับ ซึ่งมันเสียหายค่อนข้างเยอะ
การขุดเจาะน้ำบาดาล ก็มีการขุดเจาะเป็นจำนวนมาก
การทำลานฮอ การสำรวจโพรงถ้ำ
เบี่ยงเบนทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่
ล้วนแต่จะต้องฟื้นฟูพื้นที่ทั้งสิ้น
ในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขณะนี้
เราได้ร่างแผนนะครับสำหรับการฟื้นฟู
ท่านอธิบดีบอกแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่ทำได้เลยตอนนี้เนี่ย
ก็คือการเตรียมลงพื้นที่สำรวจชุมชนบริเวณรอบถ้ำหลวงค่ะ
ก็ทำประชาพิจารณ์ได้ก่อนหาข้อสรุปว่า
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจะสามารถประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติได้หรือเปล่า
เพราะว่ามันมีเงื่อนไขคุณภาคภูมิคือ
จากวรรณอุทยานมาเป็นอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันมีข้อจำกัดที่บรรยัติเอาไว้ชัดเจน
การจะประกาศให้พื้นที่นั้นๆเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ
จะต้องมีเนื้อที่ป่ามากกว่า หกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ขึ้นไป

แต่ถ้ำหลวงเนี่ยค่ะก็มีอนาเขตของป่าอยู่ที่ ห้าพัน ไร่
ก็ไม่ถึงไม่ถึงตามประกาศที่เขากำหนดเอาไว้
เพราะฉะนั้นถ้าจะขยายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ครอบคลุมขึ้นดีขึ้น
มีงบประมาณมากขึ้นเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ย
ก็ต้องประกาศเขตพื้นที่ขยายออกไปอีก
ถูกต้องก็เลยต้องถามชาวบ้านในพื้นที่
ก็ต้องทำประชาพิจารณ์ก่อนด้วยครับพื้นที่ถ้ำหลวงเป็นรอยต่อของอนาเขตดอยตุง
แล้วก็ที่รอบถ้ำยังเป็นแหล่งชุมชน
เป็นพื้นที่ทำการเกษตรของคนในชุมชนด้วย
ดังนั้นถ้าขยายพื้นที่ไปก็กระทบกับคนในชุมชนไงฮะ
เกิดไปกินพื้นที่ของเขาต้องไปพิสูจนสิทธิ์กันอีก
ว่าที่ไหนเป็นของใครอะไรยังไงอีก
ถูกต้องค่ะ
อุทยานแห่งชาติเนี่ยคือเป็นพื้นที่
คำว่าแห่งชาติเราก็พอนึกออกนะครับ
มันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ในระดับสากลเนี่ย
มันประมาณ หกพันสองร้อยห้าสิบ หรือ สิบ ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะ

แต่ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ย
ระดับพื้นที่เนี่ยก็จะหลักหมื่นหลักแสน
บางทีเราเห็นการประกาศอุทยานของเราเนี่ย
พื้นที่เป็นล้านไร่นะครับเขาใหญ่แก่งกระจานอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะครับ
พื้นที่ที่เราเอามาประกาศอุทยานเนี่ย
เราต้องการให้เป็นพื้นที่ป่าที่มันกว้างหน่อย
อย่างน้อยๆในประเทศไทยเนี่ยเราก็

ก็สองแสน สามแสนไร่เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ทีนี้ส่วนแผนเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ
กรมอุทยานก็เตรียมจัดระเบียบการเข้าออกถ้ำให้รัดกลุ่มมากขึ้น
เช่นก็ต้องให้นักท่องเที่ยวลงชื่อ
บันทึกเวลาเข้าออกจากถ้ำทุกครั้งที่มาเที่ยว
ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคทั้งเรื่องของระบบไฟส่องสว่าง
ตั้งแต่ปากทางเข้าจนถึงภายในถ้ำค่ะ
จุดที่กรมอุทยานจะประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะคะ
ก็จะให้นักท่องเที่ยวทำความเข้าใจลักษณะธรรมชาติของถ้ำหลวงก่อน
ว่าถ้ำแห่งเนี้ยเป็นถ้ำที่จะถูกน้ำท่วมทุกครั้งในช่วงหน้าน้ำหรือช่วงที่มีมรสุมปกคลุมพื้นที่ดังนั้นถ้าจะไปที่
ตเนี่ยนะคะจะต้องศึกษาเส้นทางธรรมชาติของถ้ำด้วยศึกษาข้อมูลด้านพยากรอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย

แล้วก็จะมีป้ายประกาศปิดถ้ำหลวงบริเวณทางเข้าออก
ถ้ามีป้ายปิดประกาศเนี่ยคือถ้ายังไม่มี
อาจจะยังไม่ใช่ช่วงหน้าฝนหน้ามรสุม
ก็ไม่ได้หมายความว่ามันปลอดภัยทุกครั้ง
นึกออกไหมคะก็ต้องระวังต้องระวังต้องตรวจสอบให้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อน

ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้ความรู้
ซึ่งตรงนี้ผมว่าไม่ต้องรอการเป็นอุทยานแห่งชาติ
เป็นวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยก็ทำได้
แต่กำลังเจ้าหน้าที่ต้องมี
ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยลงชื่อบันทึกเข้าออก
คอยให้ความรู้ว่าที่นี่ลักษณะถ้ำเป็นแบบไหน

ถ้าคุณเลยตรงนี้แล้วอันตรายแล้วนะ
มีจุดที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับเขาว่า
ถ้าเกิดคุณมีปัญหาคุณต้องไปตรงนี้แล้วคุณทำแบบนี้

ใช่เพราะว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงหน้าฝน

ยังไม่มีป้ายประกาศว่าห้ามเข้าถ้ำ
แต่อาจจะมีคำเตือนเรื่องของพยากรอากาศแล้วไง
มรสุมมานะตอนนี้นะฝนตก
ไม่ใช่แบบตกก่อนที่จะหน้าฝนจริงนะ

ออกมาก็ต้องระมัดระวังตรวจสอบกันแบบมากขึ้นนะคะ

อยากจะเห็นว่าถ้ำหลวงจริงเป็นยังไง

ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
จะเป็นปฐมบทแห่งการถอดบทเรียนที่สำคัญของประเทศไทย

หลายหน่วยงานได้เริ่มจัดทำแผน
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
โดยเฉพาะกรณีการติดภายในถ้ำ
จำเป็นก็คือต้องมีผู้เชี่ยวชาญ

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้

คือถ้าฟังจากที่ทางกรมอุทยานท่านบอกเนี่ย
ณขณะนี้คือยังไม่สามารถไปฟื้นฟู
ไปเก็บข้าวเก็บของเก็บอุปกรณ์ในถ้ำอะไรได้เลย

ถ้ายี่สิบสามมิถุนายนที่ทีมหมูป่าสิบสามคนไปติดอยู่นะ

ระดมสูบน้ำออกเบี่ยงทางน้ำเนี่ย
ณจนถึงวันนี้เนี่ยเขาก็ยังออกมาไม่ได้

ยังเป็นหน้าน้ำอยู่มรสุมยังมาอยู่

เป็นการเปิดเผยภาพผ่านเพจเฟซบุ๊ก

โถงหนึ่งสองสามเลยอะค่ะ

สองสองสองคนลงลงไปบอลลูนไลฟ์ไปบอลลูน ฮะ ไม่เข้าเหรอ เหรอ
ไม่เข้าอะ เขาไม่ลงน้ำนะเขาไม่ลงน้ำ
เจ้าหน้าที่ปพเจ้าหน้าที่ยังต้องเตือนกันเลยนะว่าเขา
ให้ลงน้ำนะระวังอย่าลงน้ำนะเนี่ยก็ที่โพสต์เอาไว้ก็
บอกว่าถ้ำหลวงหลังเสร็จสิ้นภารกิจหมูป่านะคะก็เป็น
สภาพถ้ำหลวงน้ำยังคงเต็มถ้ำค่ะเก็บของได้แค่
เฉพาะปากถ้ำแค่นั้นเองนะคะครับภาพของเมื่อวานนี้นะคะ
สิบห้ากรกฎาคม โอ้โหแล้วคิดถึงณตอนนี้นะถ้าเราไม่ได้
ทางน้ำไม่ได้สูบน้ำนะจะไปช่วยยังไงคือนัก
น้ำยังไม่ลดเลยอะวันนี้ น้ำก็ยังเต็มถ้ำอยู่
แล้วก็สภาพก็เหมือนที่ท่านรู้นะฮะค่ะมืดนะอืม